คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวที่เรารวบรวมเอาไว้นะครับ
ตลอดข่าวขำเป็นเรื่องของการปลดปล่อย
ปลดปล่อยความทุกข์ปลดปล่อยความโศก
โปรดปล่อยมันออกไปของเหล่าบรรดาสรรพสัตว์
เขาบอกว่าทุกที่มันมีความสามารถที่จะทำให้กลายเป็นซ่วมได้
ทำได้อะไรขนาดนั้นเอาไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าว ขำๆ ตลอด ข่าวขำ ขำ ตลอดข่าวขำๆวันนี้ว่า
กันด้วยเรื่องของท้องไส้ใครล่ะครับจะคิดว่าไม่สำคัญไม่ว่าจะคนหรือแม้แต่กระทั่งน้องๆสัตว์เหล่านี้ไปดูตัวแรกเมื่อเจ้าเหมียวอยากผายลมงานนี้
นอนเป็นยังไงบ้างล่ะครับขมคอไหมล่ะนั่นต้องการน้ำหรือจะให้เรียกรถพยาบาลไหมล่ะครับ
เดินมาบอกกันได้นะแม่ว่าแต่ไปกินอะไรมาถึงได้มีอาการสลบตดตัวเองแบบนี้ล่ะครับ
เป็นห่วงสุขภาพลำไส้งั้นขอให้มนุษย์เอาผักให้ดีถกไส้ซะบ้างนะ
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยน้องอาจจะอยากบอกมนุษย์ซะเหลือเกินว่า
อย่าเผลอตดนะกรรมจะตามทันเหมียว

แต่ถ้ามันปวดท้องมากเจ้าเหมียวตัวนี้เนี่ย
ก็อยากจะบอกว่าทุกที่คือซ่วม

เอาห้องน้ำของหนูขึ้นมา เอาห้องน้ำของหนูขึ้นมา เอาห้องน้ำ
สูงขึ้นมา

ถ้ายังไม่เจอท่ายากของพี่มะหมาเขา
บแบบแบบนี้นี่แหละครับ
ม พี่ครับถ้าพี่จะใช้ท่ายากนั่งซ่วม หรือยืนซ่วมแบบนี้เนี่ย
ระวังจะลำบากไส้นะพี่ ข้าวเก่งแบบนี้เนี่ย
ขอยกให้พี่เป็นราชาส้วมของตลอดข่าวขำๆวันนี้ก็แล้วกันนะ
โอ้โห ผมจะบอกแบบนี้ว่าเรื่องการขับถ่ายเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
หากคุณเลี้ยงสัตว์แล้วก็ไม่ว่าสุนัขหรือแมวคุณต้องหาที่ทางให้มันดี
อย่างเช่นนี่นี่เลยตามแคปชั่นเลยครับ
ว่า เมื่อไม่มีทรายจะอุจจาระ เราในฐานะทาสหมาทาสแมวก็ต้องไม่มีที่นอน

งานนี้ไม่ต้องนอนกันทั้งคนทั้งแมวเลยทีเดียว
เราก็คงต้องไปนอนในกระบะทรายแมวแทน แลก

ถ้าคุณไม่ดูแลเรื่องสุขอนามัยให้มันดีๆแล้วก็มันแค้นนะคือแมวมันเป็นสัตว์ที่สะอาดนะเวลามันจะเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่มีทราย